คุณผู้ชมครับคดีของนายไซสนะณขณะนี้

แล้วก็ล่าสุดนะครับผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดบอกว่า
เตรียมที่จะอายัดรถหรูเพิ่มเติมอีก สาม คัน มูลค่ารวมกว่า ยี่สิบ ล้านบาทครับ
ในขณะที่เจ้าของเต็นต์รถย่านพระรามสามยืนยันนะครับว่า
ขายรถหรูอย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ปฏิเสธ
ที่จะบอกรายชื่อของคนที่มาติดต่อขอซื้อรถด้วย
โดยคุณเอกครับหรือว่าคุณณัฐวัฒน์ห่วงมณี
วันนี้ก็เดินทางพบกับพนักงานสอบสวนนะครับ
กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
เดินทางมาเพื่อจะชี้แจงกรณีการขายรถลัมโบกินีสีเทาดำ
ให้กับนายอัครกิจวรโรจเจริญเดชหรือว่าคุณเบนซ์เรสซิ่ง
สามีของนักแสดงสาวชื่อดังนะครับ
โดยให้ข้อมูลนานกว่า สาม ชั่วโมง
พอออกมาเนี่ยเจ้าของเต็นต์รถเนี่ยบอกสั้น
บอกว่ารถลัมโบกินี่คันนี้ทำธุรกรรมไฟแนนซ์อย่างถูกต้องตาม
กฎหมาย และวันนี้ก็นำเอกสารหลักฐานสำเนา
ทะเบียนรถมาให้ตำรวจตรวจสอบเท่านั้น
รายละเอียดอื่นๆเนี่ยเนื่องจากว่าระยะเวลาผ่านมานานแล้ว
ความสัมพันธ์ระหว่าง นายณัฐพลนาคคำหรือว่าบอย แล้วก็นายเบนซ์รวมไปถึง
ข้อมูลการซื้อรถทั้งหมดด้วยคือให้ข้อมูลได้สั้นๆแค่นี้ยืนยันว่า
ทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายในการขายรถ ในขณะที่พลตำรวจโทสมหมายกองวิสัยสุข
ตำรวจปราบปรามยาเสพติดตรวจสอบต่อไป
นอกจากนี้นะครับผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดนั้น
บอกได้ว่าได้รับรายงานจากตำรวจมาเลเซีย
ว่าจับตัวนายไซนุเดงมะหรือมะสิบล้อ
หนึ่งในเครือข่ายยาเสพติดของนายไซสนะ
ซึ่งมีพฤติการนำยาเสพติดจากพื้นที่ภาคเหนือ
แล้วก็ภาคอีสานเข้าสู่มาเลเซีย
พบว่ามีความเคลื่อนไหวมาไม่ต่ำกว่า ห้า ปีแล้วนะครับ
แล้วก็มีทรัพย์สินในประเทศไทยมากกว่า สามสิบ ล้านบาท
นอกจากนี้มะสิบล้อเนี่ยยังเป็นคนที่เคยติดต่อ
ค้ายาเสพติดกับนายอุสมานสมแลมัง
ผู้ต้องหาที่ทางการไทยเคยออกหมายจับเมื่อปี สองพันห้าร้อย
แล้วก็อยู่ระหว่างการหลบหนีอีกด้วย
รับว่าพนักงานสอบสวนยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเส้นทางการเงิน
ลองไปฟังคำชี้แจงเพิ่มเติมและคำอธิบายชัดๆจากผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดครับ เราไม่ได้รังกลั่นแกล้งใครไม่ได้อะไรใครแล้วเราไม่มีสิทธิ์สงสารใครแล้วเขาไม่ได้ไปไหนหรอก มีปีกก็ไม่บิน บินไม่ไหวเหนื่อย นะครับอย่าไปกังวล คุณต้องเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมกระบวนการกฎหมายไทยด้วยว่า จริงๆแล้ว กองบัญชาการปราบยาเสพติดไม่ได้ทำฝ่ายเดียว
เรามีกระทรวงยุติธรรมเป็นกำแพงให้เราพิงอยู่
เราไม่ตื่นเต้นกับคนพวกนี้หรอกนะครับ
เจ้าหน้าที่รัฐบาลที่ร่วมมือกับเรา กวาดล้างหมดแน่ไม่ต้องกลัว
ส่วนกรณีที่มีกระแสข่าวว่าทางการลาวขอให้ไทยส่งตัวนายไซสนะกลับไปยังลาวนั้น
พลตำรวจเอกรุ่งโรจน์แสงครามรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเชื่อว่าเป็นข่าวลือทางโซเชียลนะครับ
แล้วก็มีกระแสข่าวมากมายในโลกโซเชียลณขณะนี้ที่ไม่สามารถจะหาต้นตอที่ถูกต้องได้
ขณะเดียวกันเชื่อว่าทางสปปลาวเนี่ยไม่ได้เข้ามาแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมของไทย
เกี่ยวกับการดำเนินคดีของนายไซสนะ แต่เป็นการดูแลพลเมืองของลาวตามหลักการของประเทศเท่านั้น
ในทางคดีครับหากขยายผลถึงใครก็จะดำเนินการทั้งหมดเพราะ
ได้ ค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับเพราะว่ามีกระบวนการหลายขั้นตอนที่สำคัญ
คือนายไซสนะเนี่ยเข้ามาทำความผิดในไทย ก็จะต้องถูกดำเนินคดีตาม
กฎหมายต่อไปในประเทศ ขณะเดียวกันผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้มี
คำสั่งให้พลตำรวจโทณัฐธร เพราะสุนทร ผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับ
ตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีที่ไม่บันทึกข้อมูลการเดินทางเข้าออกประเทศไทยของ
นายไซสนะในคอมพิวเตอร์ รวมถึงไม่บันทึกข้อมูลการเข้าออกทางด่านตรวจคนเข้าเมือง
ทั้งทั้งที่นายไซสนะเนี่ยเข้าออกไทยกว่า เจ็ดสิบ ครั้ง โดยหากพบว่ามีเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องจะถูกตั้งกรรมการสอบโทษทางวินัย จะมีทั้งโทษเบาและก็โทษขั้นรุนแรงจนถึงไล่ออกครับ